ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

แสกหน้า

ด้วยสมอง ชูวิทย์กม
ลวิสิทธิ์ สุภานีคช
สมโพธ ชูวิทย์ ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
วันนี้เราจะตีแสกหน้าเรื่องหอชมเมืองของกรุงเทพมหานคร
จะได้มีหอชมเมืองสูงใหญ่สวยละ
เราน่าจะชื่นชมนะคุณนิวไม่เอาเหรอหอชมเมืองนะ

ที่ไหนก็มีโตเกียวก็มี

เห็นวิวเยอะกัวลาลัมเปอร์ก็มี ใช่ค่ะ

จีนมีเยอะเลยเสี่ยงไฮกวางเจ้า

ที่จะขึ้นไปชมทิวทัศน์

และบุรพกษัตริย์ไทย

ดีไม่ดีล่ะต้องดีนะครับ
แล้วก็ในโครงการนี้

คอลโลมเขาก็เพิ่งอนุมัติมา

ไม่ได้ใช้ของไทยด้วยนะ

เป็นการลงทุนของเอกชนค่ะนะฮะ

พื้นที่นี้ติดกับแม่น้ำเจ้าพญา
วิวทิวทัศน์สวยงามมาก

ธนาลักษณ์เขาก็ให้เช่า
ให้กับเอกชนเช่าสองร้อยล้าน

ให้เอกชนมาลงทุนทั้งหมด

แม้แต่บาทเดียวนะครับ

ก็จะต้องอัปเดตข้อมูลให้กับ
คนกรุงเทพอย่าว่าแต่คนกรุงเทพเลย

ไม่กี่ปีก็จะได้มีหอ

กรุงเทพ ดีไม่ดี

นะครับชอบไหมครับชอบครับ

นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาพูด

ก็ปลายปีที่แล้วคอลโมเขามีมติเห็นชอบ

เป็นโครงการตามนโยบายของรัฐบาล
ค่ะนะครับตอนแรกบอกวงเงินผิด
กว่าล้านแต่ไม่ใช่ นะครับ เท่า ไหร่คะ?

เป็นต้นแบบในการน้อมนำศาสตร์พระราชา

ดำเนินการเกี่ยวกับขั้นตอนการขออนุญาต

นะครับโดยพื้นที่ดังกล่าว

ที่คลองศาลซอยเจ็ด

เดี๋ยวจะพาไปชมครับตอนนี้ต้องละ
ถ้าโครงการใหญ่ที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ค่ะ มีผลกระทบอะไรต่อพื้นที่โดยรอบอาคารที่จะสร้างหรือเปล่า
ผลกระทบต่อคนไหมการจราจรไหมมลภาวะเป็นพิษไหม
จะสร้างโรงไฟฟ้าจะสร้างโรงอะไรที่มันใหญ่โต
ก็ต้องทำรายงานตัวนี้นะครับ
ก็ผ่านแล้วด้วย นะครับ มันช่างรวดเร็วอะไรอย่างนี้นะ นะครับ และพื้นที่ดังกล่าว ค่ะ ใช่แล้ว
ย่านเจริญนครอยู่ในกำลังระหว่างการพัฒนาพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
มีอาคารคอนโดมิเนียมห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็ยังมีรถไฟสายสีอะไรนะ
สายสีทองคือจะมาด้วยที่สำคัญโครงการนี้ไม่เปิดให้ประมูล
ไม่เปิดให้ประมูลนะเพราะว่าถ้าเปิดประมูลแล้วมันจะล่าช้าคุณนิว

ก็ได้สิครับเพราะว่าเขามีอำนาจมีสิทธิ์อยู่
ถ้าเกิดเห็นว่าไม่เหมาะนะครับไม่ต้องไปเปิดประมูล
เพราะว่าจะทำให้โครงการล่าช้าโครงการเสียเวลา

ก็สามารถกระทำได้โดยคอลโมเขาอนุมัตินะครับ
ดำเนินการโครงการนี้เป็นนโยบายของรัฐบาล
ภายใต้ปรัชญาศาสตร์พระราชา
และความร่วมมือในรูปแบบประชารัฐ
ทำให้รายได้ที่เหลือในดำเนินการโครงการหังหักค่าใช้จ่าย
ไปดำเนินการเชิงสังคมโดยไม่ให้โดยไม่ให้นำมาแบ่งปัน
พูดง่ายว่ารายได้เอาไปให้กับบริจาค
เป็นสาธารณกุศลบริจาคโรงเรียนสถานที่ต่าง
โดยอันนี้เนี่ยนะครับเขาจัดตั้งนะครับมูลนิธิหอชมเมืองใช่ไหม
เขาเรียกมูลนิธิ ครับ เป็นมูลนิธิหอชมเมือง
แล้วก็หอนี้นะสูงกว่าที่พัทยาอีกพัทยาปาร์คสูงสองร้อยสี่
ที่สมุทรปราการสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า อันนี้สูงถึง สี่ร้อย
มันก็จะ แบ่งเป็นชั้นก็ได้โอ้โห สูงมากครับ
กี่ชั้นอะยี่สิบสี่ชั้นใต้ดินสองชั้นฐานรากสี่ชั้นนะครับสูงสี่ร้อยห้าสิบเก้าเมตร
อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพญาสวยงามฮะ
ดูสิครับภาพจำลองเป็นภาพกราฟิก
วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ

ดูด้วยตัวเองเลยไปลงพื้นที่มาเจริญนครซอยเจ็ดอยู่ไหน

โถอยู่ฝั่งทนนี่เองไม่ได้ไปยากเลยนะครับ
พื้นที่ที่ถนนเจริญนครเป็นยังไงนะครับซอยเจ็ดเป็นยังไง
เดินเข้าซอยไปคุยกับชาวบ้านด้วยเลยป่ะคะ
ผมมันนักการเมืองเก่าผมเข้าไปเยี่ยมเยี่ยนประชาชนอยู่บ่อย

เดินไปเดินมาก็ไปเจอพี่วิราชพี่วิราชเป็นสอสอพักประชาธิปัตย์เก่าเนี่ย

เดี๋ยวก็จะเอาให้ชมให้ดูแต่ผมขอบอกรายละเอียดเสียก่อน

ว่าอันนี้ถ้าสร้างขึ้นมานะคุณนิว

ใช่ความสูงเขาบอกว่าจะเป็นอันดับหกของโลกเลยนะ
คืออย่างนี้ครับที่ประเทศอะไรนะฝรั่งเศส

ที่โตเกียวที่คุณนิวไปมาเนี่ยก็
ปื๊ดขึ้นไปข้างบนใช่ไหมกว้างโตใหญ่โต

เหมือนเป็นหน่วยงานที่รวบรวมเอาหน่วยงานต่างมารวมกันให้ประชาชนมา
ทำธุระที่นั่นเลย ชมวิวไปด้วยเลย ค่ะ อ๋อ อ๋อ มีศูนย์
ค้าไหม มีมีมีต้องมีอยู่แล้วนะรองรับมีสวนสาธารณะ

แต่คุณชูวิทย์น่าจะไปหลายที่ไปบ่อยนะคะ

กรุงเทพนี่ก็เป็นหอชมเมือง

มีการโดดเด่นทางเอกลักษณ์ของไทย
มีสัญลักษณ์สำคัญคือพูดง่ายต้อนรับนโยบาย
รัฐบาลไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์

และที่สำคัญคือบนจุดชมวิว

รอบโค้งแม่น้ำเจ้าพญามองเห็นฝั่ง

ความสวยงามของฝากฝั่งเจ้าพญาสามร้อยหกสิบองศา

มีการเดินทางโดยรถยนต์รถไฟสัญจรทางเรือได้

สัญลักษณ์ขอโทษฮะสัญลักษณ์ของแต่ละเมืองทั่วโลกต้องมี

เอาเป็นว่าถ้าเกิดไป มาเลเซีย
จะไปที่ปากกิ่ง
ฮ่องกงเขาก็มีครับแต่ฮ่องกงตึกสูงเยอะ
ฮ่องกงเขามีอ่าววิคโตเรียไงที่เราไป
คนไทยไปก็ต้องไปยืนดูนะครับ
แล้วก็โครงการเนี่ยไม่อยากให้ล่าช้าคุณนิว
คอลโลมอเขาอนุมัติแบบไม่ต้องเปิดประมูล
เพราะว่าที่แปลงนี้สี่ไร่เนี่ย
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังในเบรกถัดไป
เพราะว่าผมไปดูมาเลย ผมรวดเร็วครับ ค่ะ
ทำงานรวดเร็วอยู่ไทยรัฐทีวีนี่ต้องทำงานรวดเร็ว
พอพูดปุ๊บรัฐบาลบอกผมก็ไปทันทีครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะได้ไปเห็นบรรยากาศนะคะ
ได้เห็นสถานที่ในการก่อสร้างหอชมเมืองจริงพร้อมทั้ง
ไปดูซิว่าสิ่งแวดล้อมแถวนั้นเป็นยังไง
เดี๋ยวอดจะรอสักครู่ช่วงหน้าชูวิตตีแสกหน้ากันค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

คุณชุวิตก็ไม่รอช้าคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปดูเลยว่าจุดไหน

รวดเร็วครับคุณนิวครับช้าไม่ได้ครับ
เพราะว่าคอลโลมอเขาอนุมัติแบบไม่เปิดประมูล
แล้วเราจะไปบัวชักช้าได้ยังไงเมื่อรัฐเขาเร่ง
เราเป็นนักข่าวเราก็ต้องเร่งไปด้วย
แต่ก่อนที่จะไปชมนะผมบอกรายละเอียดท่านผู้ชมซะหน่อย ค่ะ
บอกว่าถ้าเกิดสร้างเสร็จเนี่ยเขาจะคิดค่าใช้คิดค่าเข้าเนี่ย
คือไอ้ขึ้นไปเนี่ยลิฟต์มันตั้งสี่ร้อยกว่าเมตรเนี่ย
ค่าขึ้นไปมันก็ต้องมีค่าฟงค่าไฟ
ค่าเข้าล่ะพูดง่ายสี่ร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบ มันต้องมีธรรมเนียมเป็นปกติ

เวลาไปก็คงมีรถทงรถทัวร์
เหมือนกับไปเที่ยวนั่นแหละไปรถไปจอด
รถทัวร์คนไทยคนจีนคนฝรั่งอะไรเขาก็ไป

เงินลงทุนเขาเนี่ยสี่พันสองร้อยล้านฮะ
โดยใช้เป็นค่าราชพัสดุคือเช่าที่เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดล้าน
เงินตั้งต้นของมูลนิธิหอชมเมืองกรุงเทพเนี่ยห้าแสนบาท
เขาเป็นเงินกู้มา สองพันห้าร้อย ล้าน
เงินบริจาคจากเอกชน สองพันหนึ่งร้อย ล้าน นะครับ ค่ะ
ก็พูดง่ายว่าจะมีรายได้ประมาณพันล้านต่อปี
ก็มีค่าใช้จ่ายประมาณแปดร้อยเก้าสิบล้านต่อปี
ก็แสดงว่ากำไรอยู่ร้อยล้านนะครับ

นะครับ เก้าร้อยล้านส่วนที่เป็นกำไรก็ไปให้สาธารณกุศล

ก่อนที่จะไปดูนะครับพื้นที่ที่ผมลงไป
ผมขอแสดงให้ดูหน่อยว่า

คนต่างจังหวัดเขาจะได้รู้วันหลังเขามากรุงเทพ

เพราะว่าตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะ
เอียฝั่งนี่คือถนนเจริญนครฮะ
ถนนเจริญนครเป็นถนนใหญ่นะครับอยู่ที่ฝั่งทน
บริเวณนี้คือแม่น้ำเจ้าพญา
แม่น้ำเจ้าพญาเจ้าพญานะครับแม่น้ำเจ้าพญา
ตรงนี้คือซอยเจ็ดครับซอยเจ็ดนะครับ
ซอยเจ็ดที่เขาบอกว่าจะสร้าง
บริเวณที่จะสร้างก็คือบริเวณนี้
ล่ะครับ ขุดติดริมแม่น้ำเจ้าพญาเลยนะคะ ครับติดครับ
ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยพื้นที่ตรงนี้สี่ไร่ครับ สี่ไร่ครับ ค่ะ
เดิมก็เป็นของกองบังคับการตำรวจน้ำนะครับ

ติดกันตรงนี้คือศูนย์การค้าใหญ่
ครับคือชื่อไอคอนสยาม

กำลังก่อสร้างครับไอคอนสยามนี่มีพื้นที่ ห้าหมื่น ตารางเมตร
มีโรงหนังมีท่าเทียบเรือจอด
มีโรงแรมมีเยอะแยะไปหมดครับ

ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นล้านนะครับ
ไม่ใช่ห้าหมื่นบาทห้าหมื่นล้านนะแหม

ติดกันครับบริเวณก็คงติดกันครับ
ทีนี้ถามว่าตอนผมเข้าไปเนี่ยในซอย

เข้าไปซอยนี้มันก็ค่อนข้างจะเล็กครับ
พื้นที่ซอยนี้ก็คงถ้าผมกะด้วยตาคงไม่ผิดหรอกครับ

มันก็เป็นชุมชนย่านเมืองเก่าเหมือนกันนะ
เมตรครับแล้วทีนี้ก็มีชุมชนครับ
ชุมชนเขาเรียกว่าชุมชนมัสยิตสุวรรณภูมิครับ
เป็นชุมชนขนาดหกสิบสามหลังคาเรือน
เป็นชุมชนเก่าครับระยะร้อยกว่าปี
มีทั้งไทยพุทธไทยมุสลิม
อยู่กันอย่างมีความสุขอยู่แล้วครับบริเวณนี้ครับ ในนี้ก็ยังมีมัสยิดฮะซึ่งผมไปเยี่ยมชมมานะครับมัสยิดชื่อมัสยิดสุวรรณภูมิก็อยู่ใน นี้ครับ นะครับพื้นที่สี่ไร่นี่ติดกันกับ ค่ะ ค่ะ อ้อ
ไอคอนสยามครับคือเข้าทางนี้คงจะลำบากคุณนิวครับ
ผู้ชมครับเพราะสามเมตรเองรถบัตรก็เข้าไม่ได้

ซอยนี้ก็เข้าไม่ได้มันไม่ถึงมันตันครับ

ก็ซอยมันตันซอยนี้ซอยเจ็ดไม่ตัน
พอซอยเจ็ดไม่ตันมันเข้าไปมันก็เล็กลงไปเรื่อยเล็กลงไปเรื่อย

ก็คงจะลำบากแล้วครับที่จะเข้าทางนี้

เพราะรถบงรถบัตรอย่าว่าแต่รถบัตรเลยครับ

แต่ประเด็นสำคัญพื้นที่สี่ไร่เนี่ย
ถามว่าแม่มันค่อนข้างจะตาบอดไหม
ถ้าผมแต่สายตานักพัฒนาที่ดินอย่างผมเนี่ย

ถามว่าถ้าให้ใครเช่าเอกชนเช่า

ผมก็คิดว่าคงไม่มีใครเช่านะครับ
ไม่มีใครเช่าทีนี้ไม่มีใครเช่าแล้วเนี่ย
แล้วถ้าเกิดไอคอนสยามเนี่ยเขาคิดโปรเจกต์ล่ะครับ

เสนอสร้างเป็นหอชมเมืองอย่างที่บอกนี่แหละครับ
หอชมเมืองนะครับได้ประโยชน์ไหม
ผมก็เชื่อว่ารถบัตรก็คงจะเข้าศูนย์การค้าไปจอดที่นี่
เขาคงสร้างท่าเทียบเรือขยายมาตรงนี้

ถามว่าไอคอนสยามได้ประโยชน์ไหมอันนี้ได้เต็มครับ
ก็ต้องได้อยู่แล้วครับแต่ถ้าเขาไปลงทุน
เช่าที่มา สามสิบ ปี สองร้อย ล้านนะครับ ลงทุนสร้าง สี่พัน ล้านนะครับ
จัดตั้งมาเป็นมูลนิธิอะไรต่างแล้วก็ลงทุนสร้างให้

เปิดรับบริจาคจากเอกชน สองพัน ล้านอย่างที่เขาบอก

นะครับถ้าไม่อย่างนั้นที่แปลงนี้ใครจะเอา
ไร่มันก็ไม่ได้ใหญ่นะครับนะครับ
พื้นที่มันคับแคบทางเข้าก็เข้าไม่ได้
เข้าไปเล็กมากครับสามเมตรเองเล็กนิดเดียว
ก็ต้องใช้พื้นที่ของไอคอนสยาม
ก็ถามว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ไหมอันนี้มันก็เอื้อแน่นอน
แต่ถามว่าเอื้อแล้วเนี่ยกับที่ดินแปลงนี้

อันนี้ประชาชนคนฟังก็ต้องเป็นคนตัดสินฮะ

การตั้งหอชมเมืองโดยปกติทุกเมืองมันเป็นความภูมิใจของเมือง
มันคงไม่ใช่เช่าที่มาแล้วให้เอกชนมาทำนะครับ
แต่ลักษณะนี้ก็มีการบอกว่าเออชั้นบนก็จะทำเป็นที่
ที่แสดงของพระราชกรณียกิจต่างๆนะครับของสมเด็จของพระบุรณกษัตริย์ ทุกองค์นะ ครับค่ะ อืม
ซึ่งเป็นศาสตร์พระราชาก็มีใส่ด้วย
ผมก็ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีไหม
อันนี้ผมก็ว่าต้องดีล่ะครับนะครับ
แต่จุดที่มีปัญหาก็คือว่าเราได้เอื้อประโยชน์กับเอกชนไหม
ไม่ต้องเปิดประมูลและเราก็จะมีอะไรอะรถไฟฟ้าสีอะไร

คือคือถ้าเกิดอย่างสภาเนี่ยเห็นไหม
สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับ เขาก็อยากจะสร้างใหม่ ค่ะ
อาคารรัฐสภาเนี่ยนะ ใช่ครับ
คือของอะไรที่เมืองไทยไม่ค่อยเก็บหรอก
ไปต่างประเทศเราไปสภามีอายุร้อยสองร้อยปี

แต่พอเจอประเทศไทยทุบหมดแล้วครับแล้วสร้างใหม่

เป็นที่เช่าสร้างโดยเอกชน
ความภาคภูมิใจก็อาจจะลดน้อยลง

แต่ถามว่าคุ้มไม่คุ้มเขาเข้ามาลงทุนสี่พันล้านเนี่ย
ถ้าทางความเป็นจริงเนี่ยก็ต้องคุ้มแล้ว
ในแง่การท่องเที่ยวมันก็อาจจะได้เห็น
การเปลี่ยนแปลงของทั้งตัวเลขนักท่องเที่ยวทั้งเม็ดเงินอยู่แล้วล่ะ
ก็คงได้ประโยชน์นะครับที่ชัดเจน
เขาไม่ได้เข้าซอยเจ็ดนะครับเพราะซอยเจ็ดเข้าไม่ได้
ได้ไม่ได้สถานที่เป็นยังไงไปชมของจริงเอาละกันนะครับ

มาดูทางเข้าสิครับสวยหรูแค่ไหน
แต่นี่มีมัสยิดสุวรรณภูมิ
ข้างในนี้ก็มีชุมชนแล้วครับดูสิครับ

ให้จัดตั้งมีมูลนิธิหอชมเมือง
ซึ่งจะให้เอกชนลงทุนในที่แปลงของราชพัสดุ
ติดแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ทางเข้าอย่างนี้นะครับ

แล้วตรงนี้เป็นอะไร เป็นซอยมัสยิดค่ะ ข้างในมีมัสยิด ข้างในเป็นมัสยิด

ชุมชนมัสยิดสุวรรณภูมิ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลองไปดูพื้นที่บริเวณนี้นะครับ
ตรงนี้มีมัสยิดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวอิสลาม สร้างมาร้อยห้าสิบปีแล้ว
สร้างมาร้อยห้าสิบปีแล้วนี่ชาวบ้านบอกผมนะครับ
นุมัติคอลโลมอเอ แล้วใกล้ๆนี้มันก็มีไอคอนสยาม ศูนย์การค้าใหญ่ มีท่าเทียบเรือ
ในขณะเดียวกันที่มีชุมชน มีสถานที่ดั้งเดิมที่เขาบอกว่ามัสยิดโบราณนะครับ
ลองไปดูสิครับ โอ้นี่มีอพาร์ตเมนต์ด้วย ผมขอด้วยนะ ใช่ ตีแสกหน้าดูทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นี่เรือนี่อะไร เผือก อังกอง
ลุไปแม่น้ำได้เปล่า ใช่ใช่ใช่ ยังไม่ขึ้นเลยนะรู้ดี จะไปดูหอชม เดินตรงไปเลยเลี้ยวซ้ายค่ะ
นะครับ ดูซ้ายดูขวา หอชุมเมืองนี่แหละครับ
มาทางแม่น้ำแน่เพราะมาทางนี้เนี่ยมันไม่สะดวก
มันผ่านชุมชนดูสิครับหอชมเมืองเราท่าทางลักษณะจะเป็นอย่างนี้แหละครับ

ไหนตรงนี้ต่อเหรอ นี่ออกไปได้ไหม เนี่ยค่ะ เข้าไปเนี้ยค่ะที่ว่าก่อสร้าง ไม่เห็นสีค้อนเลยนะ
วางแล้ว สวัสดีครับ ตรงนี้ได้
ตรงนี้แหละครับพื้นที่ที่จะสร้างหอชมเมืองจริงหรือเปล่าครับ
นั่นนะคะทางเข้าที่เจริญนครซอยเจ็ดนะครับมันเข้าไม่ได้
รถมันก็เข้าไม่ได้อะไรก็จอดไม่ได้นี่แหละครับ
พื้นที่นี่แหละครับเห็นไหมครับแต่นี่ต่างหากแล้วครับ
หัวใจทีเด็ดติดกับศูนย์การค้าไอคอนสยามนี่เอง
แล้วมันของใครเนี่ยไอคอนสยาม ชักจะงงกันไปใหญ่แล้ว
นี่คือพื้นที่ นี่แหละครับคืนพื้นที่ที่จะสร้าง
แม่มันดูแล้วมันมันจะเหมาะสมหรือครับ
หอชมเมืองของที่อื่นนั้นสถานที่ก็กว้างขวาง
มีที่จอดรถมีร้านจอดรถนะครับแล้วไม่เกี่ยวข้อง
โอ้โหแต่ของเรานี่แหละครับก็ติดกับศูนย์การค้าไอคอนสยาม
ก็อาจจะจอดที่นี่ก็ได้จอดที่นี่แล้วเดินเข้ามา
เพราะทางเจริญนครซอยเจ็ดครับแคบมันเข้าไม่ได้ผ่านชุมชน
นี่มันติดกันเลยเห็นไหมแม่ล้ำลึกจริงจริงครับ
คุยกับท่านวิราช ท่านเป็นอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ผมอยากจะถามความเห็นของท่านว่าความเห็นของท่านเป็นอย่างไร
ผมเจอท่านตั้งแต่อยู่ข้างหน้าปากซอยแล้วครับบริเวณนี้แหละครับ
ที่จะสร้างหอชมเมืองพี่วิราชครับมีความเห็นเป็นยังไงบ้างครับ
คือ ท่านชูวิทย์ก็ท่านเป็น อดีตสสนะครับท่านก็คงเคยไปเที่ยวมาหลายแห่ง

ครับ แล้วก็คงจะพอรู้นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญในโลก
อ่า มันไม่มีที่ไหนหรอกครับที่ไม่มี
อ๋อ อ่าไม่มีทางรถเข้า โอ้ยรถเข้า นะครับ
เมื่อกี้ทางนั้นเห็นไหมครับซอยเจ็ดนะครับทางเดินถ้ามันแคบมาก
พอเข้ามาเรื่อยมันเหลืออยู่เมตรสองเมตรเองแล้วนี่ปัญหาคือว่าเราจะสร้างหอ
สี่ร้อยห้าสิบเก้า เมตรนะครับ ปัญหามันอยู่ว่าฐานเนี่ยมันต้องใหญ่มาก
ครับ เพราะฉะนั้นพอสร้างเสร็จแล้วนี่ผมยังสงสัยอย่าว่าแต่คนมาเดินมาเที่ยวนะครับ
ที่ยืนสำหรับดูหอนี่ผมว่ายังไม่มีเลยเนี่ย อ๋อที่เวลาห่วงทางเข้า
ทางเข้าด้วยแล้วก็พื้นที่เนี่ยมันไม่ใหญ่พอที่จะให้สำหรับคนนักท่องเที่ยวเนี่ย
เข้ามาดูนี่ไงไอ้นี่มันติดกับตึกไอ้เนี่ยศูนย์การค้าใหญ่เนี่ย
ไอคอนสยามไม่ใช่เหรอ ก็ผมก็กำลังจะพูดต่อไปว่า แล้วนี่ผมก็เลยสงสัยว่า
นี่ตกลงพอสร้างเสร็จแล้วคนที่จะมาเที่ยวหรือมายืนต้องมาอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ
เอื้อประโยชน์ด้วยกัน เออมาเที่ยวหอชมเมืองก็ไปช้อปปิ้ง ฮะ ครับ
เขาเอื้อเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าไม่รู้ ผมยังไม่มั่นใจเขากำลังตามอยู่เหมือนกัน นะครับ อ๋อ
แต่รู้ว่ามูลนิธิเนี่ยมีท่าน อดีตปลัดกระทรวงการคลังท่าน
นัทสุภาพเสถียรเป็นประธานมูลนิธิ ส่วนว่าไอ้ที่มาที่ไปเนี่ยกำลังตามอยู่ ครับ
กำลังตามอยู่นะครับครับนี่ พี่วิราช หรือสสวิราชนะครับ
เจ้าของพื้นที่ในบริเวณนี้แน่นอนครับท่านก็ต้องมาตรวจชมเยี่ยมเยี่ยนถามความคิดเห็นนะครับ
ขอบคุณมากพี่ ก็ได้ชมได้เห็นแล้วนะครับ
พื้นที่ผมพาไปดูมากับตาคุณนิวครับ แล้วได้ คุยกับเจ้าของพื้นที่ด้วยนะครับ ค่ะ โอ้โฮ
ถามความคิดเห็นนะครับ ก็อย่างนี้ครับประเด็นที่ข้อสงสัยเนี่ยที่มาความจำเป็นของโครงการมีความสำคัญมากน้อยเพียงใดกรมธนารักษ์ฮะ
ชี้แจงหรือ ยังคะ เขา ก็ชี้แจงแล้วครับเขาบอกโครงการเทิดพระเกียรตินะครับ
พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลเพื่อน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์พระราชานะครับ
ให้ประชาชนคนไทยบนที่ดินราชพัสดุนี้นะครับตั้งอยู่ที่ซอยเจริญนครเจ็ด นะครับ ค่ะ
ก็ท่านผู้ชมก็ต้องดูเอาละครับว่าเออเป็นยังไงครับเพราะว่าทางกรมธนารักษ์เขาก็บอกมีความเหมาะสมนะครับค่ะ
อ่าแล้วก็ชี้แจงต่อด้วยครับว่าได้รับการอนุยกเว้นให้โครงการนะครับในที่พระราชดุเนี่ยนะ
ต้องคัดเลือกเอกชนโดยไม่ต้องใช้วิธีการประมูลเอกชนเป็นผู้ลงทุนทั้งหมด สี่พันหกร้อย ล้าน
นะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็ไปสนับสนุนกิจการสาธารณกุศลต่าง ค่ะ
ส่วนประเด็นที่สองก็ถามว่าข้อมูลในการก่อสร้างตอนแรกบอก เจ็ดพันหกร้อย ไม่ใช่นะครับ สี่พันหกร้อย
ประเด็นที่สามการไม่ให้ใช้วิธีประมูลงานเป็นการแสดงถึงความไม่โปร่งใสหรือไม่
เขาบอกว่าเนื่องจากโครงการนี้เป็นโครงการลักษณะเชิงสังคมไม่ใช่เชิงพาณิชย์
นะครับดำเนินการตามแนวประชารัฐตามนโยบายประชารัฐเกิดความร่วมมือของหลายภาคส่วนขั้นตอนกฎหมายการร่วมลงทุนอะไรต่างๆค่ะ
โดยสรุปแล้วก็คือไม่ต้องประมูลหรอกครับ ใช่ครับ เพราะว่าอะ ทำทำให้แล้วเสร็จอย่าง รวดเร็ว
มีการเอื้อประโยชน์ให้กับสถานที่นะครับเข้าทางด้านเจริญนครเจ็ดไม่ได้
ตกใจอยู่เลยว่าเอ๊ะปกติแล้วแหล่งท่องเที่ยวมันก็จะต้องมี
ที่จอดรถมีถนนหนทางที่มันกว้างขวางใช่ไหมคะ
แต่ก็ไม่รู้แหละเขาอาจจะปรับปรุงอะไรก็รอดูกันไป
แต่สิ่งที่คุณชูวิทย์วิเคราะห์เอาไว้ก็น่าสนใจไม่เบาเลยนะคะ

ช่วงหน้าตีแสกหน้าเรื่องหอชมเมืองกรุงเทพมหานครกันต่อค่ะ
คุณชุวิตวิเคราะห์เอาไว้ว่าถ้าเราจะไปที่หอชมเมืองกรุงเทพมหานคร
เขาน่าจะไปกันที่ไอคอนสยามก่อน

เพราะด้วยสถานที่มันอาจจะไม่เอื้ออำนวย
คอนสยามเขาใหญ่โตลงทุนตั้งห้าหมื่นล้านคุณนิวครับ
แล้วก็ไอ้ซอยเจริญนครเจ็ดมันเข้าไม่ได้
ก็เมื่อกี้ให้ไปดูแล้วเป็นชุมชนมัสยิตสุวรรณภูมิ

ใช่ต้องดูที่ไอคอนสยามครับ

ถ้าไอคอนสยามแล้วก็คนเข้าตรึม

แล้วใครเป็นเจ้าของดูซิว่าเป็นโครงการไอคอนสยาม
โครงการพัฒนาเชิงพาณิชย์นะครับ
แม่น้ำเจ้าพญาเป็นความร่วมมือกับสยามพิวัฒน์
เครือเจริญโภคภัณฑ์แมคโนเลีย

ครับกำหนดเปิดปลายปี หกสิบ นี่แหละครับโครงการ
อันนี้เป็นโครงการใหญ่ครับพื้นที่ห้าสิบไร่อันนี้ของแท้เลยแหละครับ
เมื่อกี้นี่ไอ้หอชมเมืองนี่จิ๊บมาสี่ไร่เอง

โครงการนี้มีการลงทุนทั้งหมด ห้าหมื่น ล้าน

ในประวัติศาสตร์ด้านอสังหาริมทรัพย์ของไทย
ช่วงเปิดตัวนะครับครึ่งหนึ่งการลงทุนจากพันธมิตรทั้งสามส่วนอีกครึ่งหนึ่งมาจากสินเชื่อของธนาคาร
โดยร่วมลงทุนกันวางแผนเชื่อมโยงโครงการ

ท่องเที่ยวระดับโลก นี่เขาบอกว่าออกแบบโดยใช้แนวคิดเมือง
แห่งความรุ่งโรศอันเป็นนิรันดิ์
พื้นที่ภายในก็จะมีหลายอย่างนะคะ

คิดออกที่ผมบอกหรือยังว่าเชื่อมต่อกันได้หรือยังเออเรื่อง
หอชมเมืองอาจจะกลายเป็นของแถมเลยหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าเวลาที่เขามาเนี่ย
คุณนิวครับนักท่องเที่ยวเขาจะมาดูขอชมเมืองอย่างเดียวไหม
ซื้อของซื้อของแต่ไอ้วิธีการแบบเก่าที่เราไปเที่ยว
แล้วมีของมาชูมาหาบเล่ขายมันคงหมดยุคแล้ว
ก็ต้องเป็นศูนย์การค้าพูดง่ายว่า
พื้นที่ตรงนี้สี่ไร่ที่หอชมเมืองเนี่ยเขาสร้างมา

ทั้งเรื่องของการก่อสร้างเรื่องของการทำในเชิงพาณิชย์ก็แล้วแต่

เป็นการเช่าที่ราชพัสดุสามสิบปีครับ

เดี๋ยว สามสิบปีนี้ก็ว่า กันต่อ หรือว่าอาจ จะต่อสามสิบบวกสาม
คือข้อมูลเนี่ยเขาค่อยออกมาคุณนิว
ข้อมูลทางรัฐนี่ก็ดูเหมือนก็จะค่อยออกมา
ที่เสร็จแล้วเนี่ยมีหลายจังหวัดนะครับ

ประเทศไทยมีครับแต่ที่มีมุกดาหาร

หอคอยเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดศรีสะเกด

หอบรรหารแจ่มใสจังหวัดสุพรรณบุรี

ในช่วงดำเนินการอันนี้สูงร้อยเอ็ดเมตร
แต่ที่ต่างเหล่านี้ต้องเข้าใจว่า
อาจจะไปสู้กับหอชมเมืองของกรุงเทพไม่ได้
ก็คนละอย่างกัน ของกรุงเทพ สี่ร้อยห้าสิบเก้า เมตร
มูลค่าการก่อสร้าง

แต่ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นเอกชนในการลงทุนนะครับ
ก่อตั้งในรูปแบบของมูลนิธิ
มีการผสมผสานเอกลักษณ์ไทย

สสประชาธิบัติคือท่านเป็นเจ้าของพื้นที่ผมพอดี

ผมไปตรวจดูพื้นที่ไปดูที่จะสร้างตรงไหน

รถแท็กซี่สวนกันมันยังไม่ได้เลยไอ้ซอย

เพราะถ้าเข้าไปอย่างนี้มันต้องมีแน่นอนครับ
รถทัวร์รถบัตรนะครับ

เพราะว่าคนก็อยากจะมาดูความสวยงามของกรุงเทพ ใช่
เมื่อรัฐทำนะครับ
รัฐก็ใช้วิธีการนี้ครับคือพระราชบัญญัติการใช้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐฮะ
คือโครงการนี้เป็นเปิดโอกาสนะฮะให้เอกชนเข้ามาร่วมช่วยผลิต
บริการสาธารณะสาธารณูปโภคทางเศรษฐกิจต่าง
เช่นรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินนะครับทางด่วนอะไรต่างเหล่านี้
เพราะรัฐคำนึงถึงการพัฒนาเศรษฐกิจ
ผลิตบริการสาธารณะครอบคลุม
สนองความต้องการของประชาชนทั้งประเทศ
ดังนั้นจึงต้องให้เอกชนเข้ามาร่วมครับ
เพราะว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นสิ่งต่างเหล่านี้
เอกชนต้องการการันตีหรือรับประกันจากรัฐบาลว่า
เมื่อตัดสินใจร่วมลงทุนแล้วในกิจการของรัฐ
แล้วจะทำอย่างไรที่พวกพูดง่ายธุรกิจไม่ขาดทุน
ต้องให้รัฐบาลการันตีหน่อยว่าลงทุนแล้วไม่ขาดทุน
แต่โครงการนี้มันพื้นที่สี่ไร่เขาให้เช่า

คือต้องเข้าใจนะครับว่าสองร้อยล้านให้สามสิบปีก็ตกหนึ่งปีหนึ่งห้าแสนเอง
มันถูกมากนะครับปีห้าแสนเองครับ
ถามว่าคุ้มไหมปีห้าแสนแต่เขามาลงทุน
ไอ้ไอ้หอคอยเนี่ยเขาว่าสี่ พันล้านอะ ค่ะ
ใช่แล้วบอกว่ารายได้นี่ก็คือ๑๐๕๔ล้านต่อปี
ครับก็ค่าใช้จ่ายเขาก็บอกเขาคิดเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ถ้าเป็นฝรั่งคนจีนมังค่าคนไทยลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
คืออันนี้เป็นรูปแบบโครงการคร่าว นะครับ ค่ะ

ครับก็คงจะต่อเนื่องแล้วครับ
คือต่างเหล่านี้อยากจะให้ท่านผู้ชมมองภาพกว้างๆนะครับว่าเป็นการร่วมเป็นการลงทุนของทางเอกชน
เช่าก็ต้องเช่าสิครับเพราะสามสิบปีเช่าที่จากราชพัสดุราชพัสดุ

ถามว่าเอกชนเขาจะลงทุนฟรี
เพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับกำไรเขาก็คือไอคอนสยามเนี่ยอยู่ติดกันเขาก็ต้องได้ประโยชน์
ทั้งเรื่องของการบริหารธุรกิจทั้งเรื่องนักลงทุนด้วยนะครับ
เชี่ยวชาญด้านอสังหาด้วยเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเราก็ต้องตามกันแหละในเมื่อมันกำลังจะเกิดขึ้น
มันจะเป็นยังไงต่อไปผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ

ต้องดีไม่ดีท่านผู้ชมก็ต้องดูเอาล่ะครับ
เพราะว่ากรุงเทพเราจะมีหอชมเมืองนะครับ
สถานที่บริเวณนั้นมันครับแคบไปไหมนะครับ
มันดูแล้วมันไม่สม สง่าราศีไหมนะครับ
ถ้าเป็นต่างประเทศก็จะต้องเป็นพื้นที่กว้างนะครับ

เรารอลุ้นให้กำลังใจรอชมกันต่อไปค่ะ
เรื่องราวในวันนี้ทำให้คนไทยได้ตาสว่างกันแล้ว
พรุ่งนี้มาตาสว่างกันต่อกับคุณชูวิทย์